มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กันค่ะกรณีคนร้ายเนี่ยแอบย่องเข้าไปในสนามกีฬาเจ็ดร้อยปีที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ฉวยโอกาสค่ะที่นักวิ่งเขาจอดรถจักรยานยนต์เอาไว้แล้วก็จะไปวิ่งออกกำลังกาย
ฉวยโอกาสตรงนี้ไปงัดเบาะรถนะคะขโมยเงินเอาไปค่ะ
สุดท้ายมีนักวิ่งเนี่ยที่เขาไปวิ่งอยู่แถวนั้นเห็นเหตุการณ์ก็เลยคุมตัวเอาไว้ได้
ตำรวจสอบประวัติโอ้โหก่อเหตุมาโชคโชนเลยนะคะแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาด้วย

เห็นไหมคะจับได้ทันควันเลยนะคะโอ้โชคดีนะมีคนไปเจอเข้า
แล้วไม่ใช่ก่อเหตุครั้งแรกนะคะทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
ถือว่าครั้งนี้นักวิ่งได้ใช้สิ่งที่ฝึกฝนมา
วิ่งไปตามคนร้ายแม้จะวิ่งไม่ไกลแต่ว่าก็ช่วยกันจับไว้ได้นะคะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ขณะนักวิ่งค่ะ
ซึ่งเขามาออกกำลังกายภายในสนามกีฬาสมโพธิเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี
ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ก็วิ่งไล่ตามล็อกตัว
หัวขโมยที่แอบงัดรถที่จอดอยู่ในสนามกีฬาเนี่ยเอาไว้ได้
ที่นักกีฬาที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงก็จะวิ่งเข้ามาช่วยจับตัวอีกคนนึง
ขณะที่บางคนอารมณ์โกรธนะคะเก็บอาการไว้ไม่ไหว
จะเข้าไปเตะหัวขโมยคนนี้ก็มีเหมือนกัน
ก่อนจะมีเสียงห้ามปรามจากคนที่อยู่ใกล้เคียงค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสงกรานงามจำ
เขาโพสต์ภาพนี้แล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
วันนี้มาสนามกีฬาเจ็ดร้อยปีเจอผู้ต้องหางัดรถ
นักกีฬาที่มาวิ่งภายในสนามพยายามหลบหนี
เจอนักวิ่งอย่างเราไล่ตามกระโดดล็อกคอ
เจอทั้งของกลางเป็นเงินสดแล้วก็อุปกรณ์งัดแงะ
ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
นี่แหละเห็นไหมใช้สมรรถภาพทางร่างกาย
ออกกำลังกายมาให้เกิดประโยชน์นะคะ
สำหรับสนามกีฬาแห่งนี้เคยเกิดเหตุคนร้าย
งัดรถจักรยานยนต์เนี่ยเอาทรัพย์สินไปแล้วหลายครั้งค่ะ
โดยจะเลือกงัดเบาะรถจักรยานยนต์
เจ้าของมักจะนำของมีค่าใส่เอาไว้ขณะไปออกกำลังกาย
เรื่องนี้พันตำรวจเอกบุญส่งวิทย์ห้องแสง
ผู้กำกับสภ.แม่ริมเปิดเผยว่า
คนร้ายเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วสองครั้ง

ก่อนหน้านี้ก่อเหตุงัดเบาะรถจักรยานยนต์
ในสวนสาธารณะท้องที่สพแม่ปิง

แล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
แล้วก็เนี่ยกลับมาก่อเหตุอีกนะคะ
ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้งัดรถนะคะก็จะเป็นกุญแจรูปตัวที
คือเขาเอามาดัดแปลงให้ปลายแหลมแล้วก็ไปก่อเหตุนะคะ
โดยคนร้ายคนนี้เขาจะขโมยแต่เงินเท่านั้น
ครั้งหนึ่งเนี่ยได้ไปก็ไม่กี่ร้อยบาทแล้วค่ะ
แต่ว่าตำรวจนะจับได้ก็นำตัวไปตรวจหาสารเสพติด
และคาดว่าจะมีการส่งฟ้องศาลในวันพรุ่งนี้ค่ะ